เพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ประตูวิวา
นั่นก็คือคุณเคลลี่แล้วก็น้องนายนั่นเองค่ะ
เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดวันเท่านั้นนะคะ
ก่อนหน้านี้หลายคนคงได้ชมภาพความหวาน

ทั้งสวยทั้งหล่อเหมาะสมเหมาะสมกันเหลือเกิน
คุณนี่เขาไม่ได้ไปถ่ายนิตยสารอะไรนะ
เขาถ่ายเนี่ยภาพพรีเวดดิ้งนะคะ
เจ้าสาวป้ายแดงค่ะน้องนายชนุตรานะฮะ
ตอนแรกหลายคนบอกว่าเห็นชื่อนายตกลง

น้องเขาเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ชื่อว่าน้องนายนั่นเองค่ะ

วันที่สิบตุลาคมนี้นะคะหลังจากที่ฝ่ายชายเนี่ย
เข่าขอแต่งงานไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะทั้งคู่ก็ได้ควงแขนกันไป
ซึ่งว่าที่เจ้าสาวก็ได้โพสต์ภาพตัวเอง

แล้วก็ชุดแต่งงานสีขาวหรูหราเลยทีเดียวค่ะ
ทำเอาเหล่าชาวโซเชียลนะคะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ส่วนงานฉลองวิวาทั้งคู่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้
แจ๊คบอกว่าจะวางแพลนไว้เป็นช่วงต้นปีหน้าอีกทีนึงนะฮะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับพี่เคลลี่แล้วก็น้องนายด้วยนะคะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่หวานเวอร์อิจฉาตาร้อนไม่แคร์เวิลด์คู่นี้
เจนี่มิกกี้ค่ะล่าสุดก็เปิดตัวการ์ดเชิญงานแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ

ใช่ค่ะก็เขาคุกเข่าขอแต่งงานกันแถวนั้น

ส่วนอีกคู่ที่ดูแล้วแบบยังไงยังไงก็เรียบอย่างพุทธจุ๋ยนะฮะ
การเชิญงานแต่งเนี่ยการ์ดเชิญงานแต่งเขา
เป็นสีน้ำเงินนะคะเป็นสีเงินเข้มตัดด้วยตัวหนังสือสีทอง
สำคัญค่ะว่าที่เจ้าบ่าวเขาลงทุนปั๊มโลโก้ด้วยตัวเองเลยนะคะ
ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคู่ทั้งหมดที่กล่าวมาเลย
นะคะพุทธจุ๋ยก็จะแต่งวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ที่โรงแรมโอเรนเตนนั่นเองค่ะ
แน่นอนเดี๋ยวเราเกาะติดนะคะภาพข่าวมาฝากแฟนค่ะ